หิวแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย
เขาบอกว่านู้นส่งตรงมาจากต่างประเทศ

สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ขอข้าวไข่เจียวดีกว่าสบาย
แต่ก็ต้องดูไงถ้าเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อจากต่างประเทศ

เอาล่ะคุณผู้ชมสมเหตุสมผลหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปท้าพิสูจน์กันเลยนะคะ
สำหรับเรื่องที่มันเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้
ก็คือเว็บไซต์พันทิพย์มีผู้ใช้เว็บไซต์พันทิพย์เนี่ย
พร้อมกับตั้งคำถามว่าเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบเขาไปซื้อมา
ห้างแถวย่านประตูน้ำพิเศษสาม
แล้วเขาก็เทเลยนะพิสูจน์ก่อน
ลูกชิ้นสามลูกผักแล้วก็ถั่วงอก
แล้วก็เส้นหมี่ขาวได้แค่นี้

คุณจิรายุทธ์บุญชูค่ะลงพื้นที่ไปเลย
ก็ไปดูหน่อยซิว่าวัตถุดิบมันเป็นยังไง

ไปดูนะคะร้านที่เนี่ยปรากฏว่านี่
นักข่าวของเราตักพิสูจน์แบบนี้เลยค่ะ
เอ็นเด้งดึงแบบนี้นะเนื้อก็เป็นแบบนี้
คุณผู้ชมคะดูด้วยตาเปล่ามันไม่รู้

กินกินสิไม่เหลือนะคะนี่นักข่าวของเราไปถึงนะ
ไม่เจอเจ้าของร้านไปเจอพนักงานร้านสองคน
ก็พยายามสอบถามแล้วเราก็ไปสังเกตนะคะว่า
มีป้ายบอกราคาไหม มีป้ายบอกเมนูไหม มีไหม
ปรากฏว่ามีแล้วคุณขาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเชื่อเถอะ

ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทจริง

จริงมันคือเรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องโจ๊ก
คุณผู้ชมค่ะหลังจากนั้นนะคะในเมื่อไม่เจอเจ้าของร้าน
นักข่าวของเราก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์จากลูกจ้าง
โทรไปเลยค่ะโทรไปที่เจ้าของร้านไปพูดคุย
เจ้าของร้านบอกว่าที่ร้านตัวเองตกเป็นข่าว
เพราะว่าทุกวันนี้คนไทยยังยึดติด
อยู่กับราคาอาหารจานละ สี่สิบถึงแปดสิบ บาท
เอาก็แน่สิฮะก็เศรษฐกิจแบบนี้
ประเทศเรามันไม่ได้ร่ำรวยอะไร
คุณดูรายรับเท่าไหร่ค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาท

ราคาก๋วยเตี๋ยวสองร้อย สามร้อยบาทแบบนี้

คือตั้งใจว่าจะขายต่างชาตินั่นแหละ
เจ้าของร้านบอกกับเราบอกว่า
คนไทยยังยึดติดกับราคาอาหารจานละ สี่สิบถึงแปดสิบ บาท
แต่ไม่คำนึงถึงที่ว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวของตนเองต้องขายแพงเพราะสาเหตุอะไร
ถามไหมล่ะนี่ไงเราก็เลยถาม
เจ้าของร้านบอกว่าที่ต้องขายราคานี้
เพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบของร้านเนี่ยมันสูงริ้วเลยค่ะ

วัตถุดิบอย่างเช่นเนื้ออย่างเช่นเอ็น

ราคามันสูงมากเพราะนำเข้าจากต่างประเทศ
ส่วนลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นเนื้อเจ้าดัง
ไม่รู้ว่าดังแค่ไหนแต่ราคากิโลกรัมละสามร้อยบาท
ผักที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ผักไก่กาอาลาเล่นะจ๊ะ
ไปคัดสรรมาด้วยมือตัวเอง

ทีนี้อีกอย่างหากทางร้านขายแพงเกินจริง
ก็คงไม่ขายดิบขายดีมาได้ถึงสามปีแบบนี้นะคะ
เพราะตอนนี้ขายมาแล้วสามปีมีถึงสามสาขาด้วยกัน
ยอดขายแต่ละวันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถึงสองหมื่นบาทนี่คือราคารายได้ต่อวันนะ
ต่อวันนะ ยอดขายต่อวันนะ
คุณผู้ชมฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ

แล้วเวลาลูกค้าสั่ง อย่างสั่งเอ็นล้วนเงี้ย พี่ก็จะหนึ่งเอ็นหนึ่งเส้นไปเลย แล้วพร้อมกับลูกชิ้นด้วย แล้วจะแถมข้าวแถมเส้น แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นต่างชาติ
จะเป็นแบบคนจีนซึ่งเขาชอบเนื้อ
ซึ่งพี่จะสั่งลูกน้องในร้านทุกคนบอกว่า
เวลาทำให้ลูกค้าใส่เส้นกับผักให้น้อยที่สุด
แล้วเน้นเนื้อให้ลูกค้ามีน้ำจิ้ม
กรณีคนไทยเขาอาจจะไม่ happy กับน้ำจิ้มเราก็จะมีเครื่องปรุงให้
แล้วของพี่อะไปดูถ้วยที่พี่ใช้ค่ะ

ในบรรดาถ้วยที่ใช้ของพี่ใหญ่สุดแล้วเด็กใส่นี่แทบจะล้นเลยค่ะ

แล้วก็ใส่ชามที่บ้านทานก็ปกตินะ

ถุงนั้นเนี่ยเราก็ถามนะคะ

เพราะดูจากลักษณะจากถุงแล้วเนี่ยนะเนี่ยภาพนี้แหละ

พี่ก็บอกว่าสังเกตจากทางร้าน
จะไม่นำเนื้อลูกชิ้นไปรวมกับเส้น
เพราะจะทำให้เนื้อมันเป็นไข
ภาพนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่แน่นอน

พี่บอกว่าน่าจะมาจากครั้งหนึ่งนะ
ทางร้านเคยมีปากเสียงกับลูกค้าซึ่งเป็นคนไทย
เนื่องจากว่าลูกค้ารายนั้นไม่พอใจที่ที่ร้านขายราคานี้
ลูกค้ารายนั้นเคยข่มขู่ทางร้านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปทำให้เป็นข่าว
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าที่เขาตกเป็นข่าวมาจากลูกค้าหรือเปล่า
แต่ว่าก็มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันนะว่าก็เจอสภาพเดียวกัน
อย่าไปโทษลูกค้าเลยค่ะเอาจริงโทษตัวเองจริงนะ
ไม่แต่ว่าถ้าเขาใช้ของดีแบบของ import นำเข้าจริงเราก็พอเข้าใจในแง่ต้นทุนคือ
คือราคานี้ไปกินตามห้างอะคุณที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบพวกเนื้อไทย ก็มีก็มี
เนื้อวากิลแบบนี้มันก็ราคานี้แหละเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่รู้
มันไปอยู่ในจุดที่มันเป็นแบบห้างขายของถูกตรงนั้นโอเคมันมีต่างชาติอยู่เยอะก็จริง
ว่ามันคือห้างขายของถูกแต่มันแบบมันแพงไปหน่อยหรือเปล่า
เคยกินคนกินจะรู้ว่าเนื้อเนี่ยเนื้อนอกเนื้อไทยเนื้ออะไร

ผักก็คัดสรรมาอย่างดีนะลูกชิ้นก็เจ้าดังก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ใครเคยไปชิมก็ส่งมาบอกกันหน่อย